ส่วนที่สุรินครับความคืบหน้านักเรียนชั้นมสาม สามคนอายุประมาณ สิบสี่
ที่ถูกเพื่อนโรงเรียนเดียวกันเป็นคู่อริถีบมอเตอร์ไซค์จนรถน้องไปชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็ตายสามคนเนี่ยนะฮะแล้วคนก่อเหตุก็มีคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ตะโกนแบบว่าสะใจเว้ยสมน้ำหน้า
ล่าสุดครับวันนี้ทั้งสามครอบครัวบรรยากาศพิธีเผาศพนั้นเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
วันนี้มีพิธีเผาศพของทั้งสามคนนะฮะน้องมอสอายุสิบห้าน้องเต้ยอายุสิบสี่แล้วก็น้องไม้อายุสิบสี่
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันเมื่อ สิบสี่ ธันวาคม กลางหมู่บ้านตากวนที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ฮะ
นี่คือกลุ่มเพื่อนของน้องไม้ก็นำกีต้ามาดีดมาร้องเพลง
คือเราและนายและเพลงฉันจะมีเธออยู่ส่งวิญญาณน้องไม้เป็นครั้งสุดท้าย
ที่วัดศรีบุญเรืองคือร่างน้องไม้อยู่ที่วัดศรีบุญเรืองนะครับ
พ่อและแม่ก็มาดูบรรยากาศตอนนี้ด้วยก็เสียใจมาก
ตอนที่เปิดโรงศพให้ดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายเป็นการร่ำลาครั้งสุดท้าย
คือทั้งพ่อและแม่ทั้งเสียใจและโกรธแค้นมาก
เขาบอกเลยว่าน้องไม้ทำอะไรผิดทำไมต้องมาทำกันถึงขนาดนี้
คือทั้งโกรธทั้งแค้นและเสียใจฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยมีหมาของน้องไม้
น้องไม้เขาเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง มาร่วมงานด้วยครับ
ก็ยิ่งทำให้ภาพมันรู้สึกเศร้าจับใจมาก
คือเหมือนกับมาลาเจ้าของ

พ่อน้องไม้บอกว่าจนถึงตอนนี้ผ่านมาสามวันแล้วยังทำใจไม่ได้
คือแล้วรู้สึกเหมือนว่าวิญญาณลูกชายมาวนเวียนอยู่ใกล้ตลอดเวลา

เรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่าลูกไม่ได้เกี่ยวข้อง

คือบางครั้งนะครับพ่อแม่ก็
ต้องนึกถึงนะครับ

ลูกอาจจะไม่พูดความจริงเสมอไปก็ได้ครับ
ก็ถ้าจะพูดอะไรก็ให้นึกถึงหัวอกเขานะครับ
ถ้าน้องไม้ฟังอยู่นะถ้าน้องไม้รับรู้ได้นะ
ถ้า ชาติหน้ามีจริงนะครับหรือว่าชาตินี้นะครับ
น้องไม้อยากกลับมาเกิดเป็นลูกของพ่อนะ

นี่คือร่างของน้องไม้ที่วัดศรีบุญเรืองนะครับ
ส่วนร่างน้องมอสอยู่ที่วัดโพศรีสว่างอารมณ์ครับ
บรรยากาศก็โศกเศร้ามีเพื่อนและครอบครัวก็ไปร่วมงานเผาศพในวันนี้

ทีนี้มันเกิดเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นคุณมิ้นคุณผู้ชม
คือเผาศพแล้วศพไม่ไหม้ฮะ
ต้องเผากันถึงห้ารอบ
กว่าศพจะยอมไหม้ครับเหมือนกับยังมีห่วงอยู่นะฮะ
สุดท้ายต้องมีพิธีอโหสิกรรมหลับตาตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วก็เผาร่างได้เรียบร้อยในครั้งที่ห้า
เอาเข้าเอาออกจากเมนอยู่แบบนี้ห้ารอบด้วยกัน
ในขณะที่ร่างน้องเต้ยครับ
เพ็ญกุศลศพและสวดและเผาที่วัดชัยบุรี
บรรยากาศก็โศกเศร้ามีเพื่อนก็มาร่วมไว้อาลัยกัน
ครอบครัวน้องเต้ยทำพิธีเก็บกระดูก
ขณะที่ทำพิธีเก็บกระดูกแล้วต้องมีการรวบรวมโกรธอัฐิเนี่ย
รวมเอาไว้น้องชายน้องเต้ยเป็นคนถือ
คนโบร่ำโบราณเขาเชื่อว่าต้องมีพิธีตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้อง
ตามความเชื่อไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะถูกพรากเอาชีวิตไปอยู่ด้วย
คุณติกิติศักดิ์นักข่าวของเราได้คุยกับแม่ของนายต้นกล้า
เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุคนก่อเหตุมีสองคนต้นกล้าและตีฮะ
ต้นกล้าคือคนขี่รถและใช้เท้าถีบส่วนตีคือคนซ้อนท้าย
ต้นกล้าบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่ลูกแม่ทำ
อยากจะไปร่วมงานศพแต่ครอบครัวของคนตายเขาไม่ยอม
ลูกชายแม่ก็เสียใจตั้งใจจะบวชให้กับเด็กทั้งสามคน
ที่ตายในเหตุการณ์นี้ลูกอ้างว่าถูกฝั่งคนตายท้าทายก่อน
ก็เลยตามไปแล้วถีบรถอีกฝ่ายแม่บอกลูกบอกไม่ได้ตั้งใจ
ทำไปเพราะขาดสติตามภาษาวัยรุ่นคึกขนองอะไรแบบนั้น
ขณะที่ผู้กำกับการโรงพักจอมพระบอกว่า
นำเด็กคือสิบคนและสิบครอบครัวต้องมาคุยกันนะฮะ
เพราะมีความเสี่ยงที่จะมีพฤติกรรมทะเลาะรุนแรง
วันนี้เห็นว่าตัดผมนุ่งขาวห่มขาวแล้วใช้ศาสนาเข้ามาจับฮะ
นี่ฮะพาไปวัดถือศิลปแปดปวรณาตัว
อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ตายและจะปฏิบัติธรรมสองวัน
จากนั้นจะเดินทางกลับเข้าเรียนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ต้องคุยต้องเคลียร์ก่อนเพื่อป้องกันไม่เหตุการณ์ความรุนแรงนั้นบานปลาย

เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะ